พาไปที่พิศนุโลกบ้างดีกว่าที่นั่นก็คึกคักชาวไทยเชื้อสายจีนที่จังหวัดพิษณุโลกก็มีเยอะเหมือนกัน
เดี๋ยวจะพาไปรู้จักกับขนมชนิดหนึ่งที่เขามีเฉพาะในช่วงเทศกาลนี่แหละ
แล้วมันเนี่ยนะเป็นขนมโบราณขายมานานกว่าร้อยปีแล้วเฮ้ย
อะไรจะนานขนาดนั้นไปที่จังหวัดพิศนุโลกฮะ
นี่เขานึ่งกันแบบนี้แล้วก็ต้องพิถีพิถันด้วยนะกว่าจะทำได้
ที่โรงเจเอื้อเข่งเสี่ยงตึ้งซึ่งเป็นโรงเจเก่าใครไม่รู้จักก็รู้จักซะแล้ว
แล้วก็ที่นี่บอกเลยชาวพิศนุโลกเขารู้จักกันดีเพราะว่าโรงเจที่นี่อยู่แถวริมถนนสายสนามบินตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก
ที่เห็นอยู่นี้คือขนมโบราณของชาวจีนฉบับแต้จิ๋ว ขนมชื่อขักกล้วย
ชื่อขากล้วย ชื่อขากล้วยนี่แหละครับที่ชาวไทยเชื้อสายจีนตระกูลแซ่ตั้ง
หรือว่าเจ้าของโรงเจแห่งนี้เขาทำแล้วสืบทอดต่อกันมาทำขนมชื่อขากล้วย
จากต้นตระกูลเนี่ยมานานกว่าร้อยปี ชื่อคักกล้วย
ผมออกเสียงแบบชาวไทยเชื้อสายจีนแบบพิศนุโลก คุณไม่รู้หรอก

นี่ครับขนมชนิดนี้ถือว่าเป็นขนมที่โดดเด่นที่สุด
ในบรรดาขนมแบบฉบับแต้จิ๋วเลยนะ
เพราะว่ามีเอกลักษณ์ทั้งรูปทรงรสชาติความหมายและวัตถุดิบในการทำ
เป็นขนมที่นิยมมาใช้ในการไหว้เจ้าและบรรพบรุษหรือว่าเทศกาลสำคัญต่างของชาวจีนแต้จิ๋วครับ
เชื่อว่านำขนมชนิดนี้แล้วมาไหว้เนี่ยจะเกิดความเป็นสิริมงคลต่อครอบครัว
ก็จะทำให้ครอบครัวนั้นรักใคร่กลมเกลียวเหนียวหนึบเหนียวหนับเหมือนขนมนี่แหละ
แล้วไปถามกับคนนี้เลยดีกว่า
โกเจงหรือว่าคุณกัลยากรแซ่ตั้ง
เธอบอกว่าสำหรับสูตรของเธอเนี่ยเป็นสูตรเก่าแก่นะ
นำมาประยุกต์ให้เข้ากับสมัยด้วย
ตัวแป้งเนี่ยจะนำมาทำให้มันแบบ
ว่าไปดิบให้มันแบบดิบหน่อยดิบก่อน
แล้วมันจะเอาไปนึ่งต่อ ไปนึ่งหรือว่าต้มให้สุก นี่ไง
แล้วก็ใช้สมุนไพรชื่อคักหรือว่าที่คนไทยเรียกว่าสมุนไพรนางนวลเนี่ย
นำไปต้มต้มให้ยุ่ยแล้วไปปั่นให้ละเอียด
จากนั้นนำมาผสมกับเนื้อมันนึ่งจนนวดเป็นเนื้อเดียวกัน
นี่คือได้แป้งมาแล้วนะกว่าจะได้แป้งมาใช้เวลาแล้วก็วิธีการเยอะอยู่พอสมควร
นี่แบบนี้ไส้มันข้างใน อยอยากกินแล้ว อยากกินไหม
ไส้เนี่ยไส้เป็นอะไรไส้ถั่วทองแล้วก็งาดำผสมกันถึงเป็นสีดำแบบนี้
ผสมกันแล้วก็ใส่น้ำตาลสายแดงลงไปด้วยให้มันหวานหน่อย
แล้วก็นำไปปั้นแล้วก็กดในแม่พิมพ์ทิ้งไว้ในอุณหภูมิปกติเป็นเวลาหนึ่งคืนเพื่ออะไร
ให้แป้งแล้วก็ไส้มันเซ็ตตัวก่อนที่จะนำไปนึ่ง
นึ่งเนี่ยใช้เวลาสักประมาณยี่สิบนาที
ในปีปีนึงเนี่ยตนจะทำขนมชนิดนี้เพียงแค่ครั้งเดียว

ใช่แล้วครับเพียงแค่วันเดียวต่อปีในช่วงเทศกาลตรุษจีน

เห็นแบบนี้แล้วแล้วก็ยังอยู่ในช่วงของเทศกาลตรุษจีน
ผมว่าใครอยากลองไปกินก็ลองกันดูนะฮะ

โทรไปถามเขาดูเผื่อจะซื้อหากันได้
โรงเจเนี่ยเขาจำหน่ายในราคาชิ้นละยี่สิบบาทเท่านั้นเอง
เอางี้ง่ายให้คุณผู้ชมนึกถึงขนมเทียน
ขนมเทียนกับฉือคักกล้วยเนี่ยคล้ายกัน
เนื่องจากว่าเขาทำในช่วงเทศกาลตรุษจีน

คือขนมเทียนปัจจุบันนี้บางที่
เขามีการใช้สูตรโบราณแบบนี้ก็คือใช้
ตัวฉือคักเนี่ยผสมลงไปในแป้งด้วย
มันก็เหมือนเป็นการดัดแปลงมาอีกทีนึง
ให้มันแบบว่ามีความคล้ายคลึงกับขนมชื่อคักกล้วยแบบนี้

ใช่ลักษณะคือคล้ายกับขนมเทียนคุณผู้ชม
แต่ว่าอันนี้เป็นแบบฉือคักกล้วยแบบจีนแบบโบราณ
แล้วก็ใช้ลักษณะของแบบว่าตัวไอชื่อคักเนี่ยเป็นส่วนผสมหลัก

เพราะฉะนั้นแล้วคุณหาทานได้เฉพาะแค่ช่วงตรุษจีนเท่านั้นนะจ๊ะ
เป็นขนมแบบจีนสูตรโบราณที่หาทานยากเหมือนกันเนาะ